สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้อยู่กับปาล์มสินิดาเพชรวิรกุลค่ะ
คุณผู้ชมคะอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะ
ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกต้องยอมรับว่า
อัตราการเติบโตที่สูงกว่าทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วย
แน่นอนคำถามต่อมาค่ะ โอกาสของการลงทุนของนักลงทุนอยู่ตรงไหนนะคะ
วันนี้มาคุยกับมือโปรโดยอบดีนนะคะ
ได้รับเกียรติค่ะจากทางด้านของคุณคลิตติสแพทย์ค่ะ
ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายสนับสนุนการขายและจัดจำหน่ายกองทุนจากบลจ.อเบอร์ดีนค่ะ

แล้วเติบโตมากกว่าฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วย
มีมุมมองต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างคะ?
เนื่องจากว่าเรามองเห็นศักยภาพในการเจริญเติบโต

โดยเฉพาะปีนี้จะสังเกตได้ว่าภาพเศรษฐกิจโลกโดยรวม
สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้อย่างชัดเจน
สหรัฐอเมริกามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ภูมิภาคยุโรปอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพมากขึ้น
สามารถที่จะผลิตของได้มากขึ้น เพราะความสามารถในการบริโภค
ความสามารถในการที่จะ consume ของตลาดสหรัฐอเมริกาหรือตลาดยุโรป
เราขายของได้มากขึ้น นั่นก็คือในแง่ของสภาพคล่องมันจะมีมากขึ้น
ซึ่งสำหรับภูมิภาคของเราตัวเลขส่งออกสำคัญมากถูกไหมฮะ
ดังนั้นถ้าเราสามารถส่งออกขายของได้มากขึ้นแน่นอน
สิ่งที่ตามมาก็คือในส่วนของเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชีย
มันก็จะปรับตัวดีขึ้นตามไปด้วย
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราเรียนรู้ที่จะส่งออกและนำเข้าในภูมิภาคเอเชียด้วยกันด้วย
นั่นหมายถึงความสามารถในการที่จะผลิตของเหมือนกัน
เราก็เลยค่อนข้างให้ความสำคัญ และก็มองว่าศักยภาพในการเจริญเติบโตสำหรับภูมิภาคนี้ยังคงมีอยู่
ผนึกกำลังแบบนี้ยิ่งเติบโต

อาจจะเริ่มมีราคาที่ปรับสูงขึ้น
แต่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้แพงขนาดนั้น
เรายังมีในส่วนของปัจจัยพื้นฐานของนโยบายทางการเงิน

นะครับอันนี้จะเป็นตัวผลักดันสามารถที่จะช่วยกระตุ้น
ในแง่ของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นโดยรวมได้

หุ้นไทยจริงๆซึมตั้งแต่ต้นปีมาเหมือนกัน
แต่ว่าพอปลายปีนี้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย
คือศักยภาพยังมีปัจจัยขับเคลื่อนยังเห็นใช่ไหมคะ?
ปัจจัยคลื่นในภูมิภาคไทยเรายังคงมีอยู่นะครับ
ก็เหมือนกับว่าตลาดตอนนี้เรียกว่าทรงๆเนอะไม่
ไม่วิ่งซะทีเดียวแล้วก็ไม่ถึงกับติดลบซะทีเดียว

อาจจะเป็นการรอในแง่ของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ
แต่เดี๋ยวไปปลายปีเราจะเริ่มเห็นเม็ดเงินที่เข้ามาในตลาดหุ้นมากขึ้น

ผู้จัดการกองทุนต่างๆ ต้องเริ่มหาของที่จะเข้านะครับ

ดังนั้นมันจะมีความคึกคักอย่างที่เราทราบกันปลายปลายปีเสมอนะครับ ค่ะ
มีกองทุนรวมกองทุนไหนที่ลงทุนในภูมิภาคเหล่านี้
ที่ศักยภาพในการเติบโตสูงบ้างคะ

ซึ่งกองกองนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ สอง ประเภท
หนึ่งก็คือลูกค้าที่ต้องการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศ
ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกธรรมดา
แล้วก็กองทุนที่ลูกค้าสามารถลงทุนในหุ้นเอเชียแปซิฟิก
แต่เป็นลดหย่อนภาษีไปด้วยนะครับ
ซึ่งกองกองนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าไม่ซับซ้อนมากนะครับ
ก็คือไปลงทุนในกองทุนอีกทีหนึ่งนะครับ
กองทุนนี้เนี่ยค่อนข้างจะได้รับการคัดกรองนะครับ

ที่สามารถมีได้ในกองนี้ยกตัวอย่างเช่นจีน

อาจจะมีอินโด และก็มาเลเซียอย่างนี้เป็นต้นนะครับ

ที่ดูในส่วนของภาพรวมของแต่ละประเทศแต่ละประเทศ

แล้วแต่สภาวะของตลาดแล้วแต่สภาวะของเศรษฐกิจ
ยกตัวอย่างหุ้นที่กองทุนนี้ไปลงทุน
เป็นหุ้นที่เรามองแล้วว่ามีโอกาสในการเติบโต

ถ้าให้มองเป็นแบ่งแยกเป็นอุตสาหกรรมแล้วกัน
อย่างที่ผมบอกไปว่าในเมื่อความสามารถในการบริโภคจะดีขึ้น
ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยมันดีขึ้น
เราก็คงจะเน้นแล้วก็อยากจะเห็นในส่วนของหุ้น
ซึ่งจะมีศักยภาพในการที่จะสามารถเจริญเติบโตได้อยู่
แล้วการที่นักลงทุนจะต้องกระจายความเสี่ยงไปยังต่างประเทศ
นะคะการลงทุนในกองทุนเหล่านี้มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวังบ้างคะ
ความเสี่ยงที่ต้องระวังแน่นอน
เป็นเมื่อในเมื่อเป็นกองต่างประเทศมีค่าเงินที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่นักลงทุนไทยจะต้องไปซื้อกองทุนลักษณะนี้
แน่นอนมันต้องมีการ convert ในแง่ของค่าเงิน
และนโยบายของบลจ.อบดีนเรา
ไม่ได้มีการลงในส่วนของค่าเงิน เราจะไม่ทำ hedging เลย
เราคิดว่าถ้าลูกค้าจะลงทุนในหุ้น

ความเสี่ยงของค่าเงินก็คิดว่าอย่าไปจำกัดมันดีกว่า
อยากให้ลูกค้าสบายใจว่าหุ้นที่ลงทุนมันคุณภาพดีจริงๆ
ศักยภาพในการเจริญเติบโตของบริษัทที่เราชอบมันดีจริงๆ
เราก็เลยอยากให้ลูกค้ามองแค่จุดนั้น
นั่นหมายความว่าเราต้อง take view เรื่องค่าเงินละ
บาทจะแข็งบาทจะอ่อน อันนี้มันต้องไปดูตรงนี้
ซึ่งเราคิดว่าอาจจะไม่เหมาะกับนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นนะครับ
กองทุนนี้ลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่คะ

โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาคอยจับจังหวะของตลาดนะครับ

ถ้าเป็นทยอยลงทุน แต่ถ้าซื้อเป็นครั้งครั้ง
ขออนุญาตเป็นครั้งละขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทครับ
นักลงทุนที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับกองทุนนี้
เกี่ยวกับการลงทุนด้วยแนวคิดต่างๆ
จะมีช่องทางในการติดต่อยังไงบ้างคะ

ประกอบไปด้วยธนาคารนะครับพาณิชย์

มีโบรกที่เป็นบลลักษณะของการเทรดหุ้นนะครับ
ค่ะถือเป็นเรื่องราวดีๆของการลงทุนในวันนี้นะคะ
ที่เราให้มือโปรให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะให้ผู้จัดการกองทุนนั่นแหละค่ะ
บริหารจัดการเงินทองของเราให้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ

คุณผู้ชมคะช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
รออยู่นะคะสำหรับช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ